ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับคุณผู้ชมครับของดีทีเด็ดวันนี้นะครับ
เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปกราบพระพุทธรูปที่แปลกมากๆนะครับ
ที่พี่หนุ่มพูดว่าแปลกนั่นคือหลวงพ่อชมพูใช่ไหมพี่
เป็นพระพุทธรูปที่มีองค์สีชมพู
ซึ่งเชื่อกันว่าใครได้ไปกราบสการะบูชาท่านสักครั้งหนึ่งนะฮะ ครับ
จะสมหวังเรื่องความรักตลอดไปฮะ
ถูกต้องนะฮะแถมชาวบ้านยังบอกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับว่า
ท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแต่จะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ

คำตอบคือ เพื่อทำบุญทำกุศล
และเพื่อฝึกตนในบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญสติ
เกิดสมาธิสร้างปัญญา
แต่นั่นอาจจะไม่ใช่คำตอบของทุกคน
หลายต่อหลายครั้งต้องมีสิ่งดึงดูดจิตใจมาเป็นเครื่องนำทางเข้าวัด
กับของดีทีเด็ด หนุ่มสาวแห่ดู
พระพุทธรูปสีชมพู ที่วัดเถนพลาย
ตำบลวังน้ำซับ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
วัดเถรพายมีอายุเก่าแก่กว่า สามร้อย ปี
เป็นสถานที่ตั้งพัก
มีโบราณสถานและโบราณวัตถุ
ที่เป็นหลักฐานปรากฏการก่อตั้งวัด
ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา
และยอดองค์พระเจดีย์นั้นเป็นเนื้อทองสำริด
บริเวณที่ตั้งวัดเถรพายนั้นแต่เดิม
เป็นสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ติดกับแม่น้ำท่าจีน
จึงใช้เป็นสถานที่ในการให้ช้างม้าวัวควาย อาบน้ำและดื่มน้ำบริเวณแม่น้ำท่าจีน
จึงเป็นประวัติความเป็นมาของการตั้งชื่อวัดว่า วัดเถรพาย
ซึ่งมีความหมายว่า ช้างของขุนศึกผู้ใหญ่
พระพุทธรูปสีชมพูที่วัดเถนพลายแห่งนี้ครับ
ประชาชนทั่วไปเรียกว่า หลวงพ่อสีชมพู
เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ประดับด้วยพลอยอย่างสวยสดงดงาม
โดยจัดสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้า
อยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนม
พรรษา แปดสิบห้า พรรษา จนเป็นที่โด่งดัง
ชาวบ้านทั่วสารทิศแห่กราบไหว้หลวงพ่อสีชมพู
ด้วยความเชื่อที่ว่า กราบไหว้แล้วจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง
สมหวังด้านความรัก อีกทั้งยังมีการนำร่มและกระปุกออมสินมาถวาย
โดยเชื่ออีกว่า ถวายร่มก็เพื่อทำให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข
กระปุกออมสินเพื่อให้ออมความรักไว้ตลอดไป
ครั้งแรกที่เจอก็รู้สึก เลื่อมใสครับ
ขอพรให้มีความสำเร็จให้สมความปรารถนาครับ
มาขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร
ก็ดีขึ้นนะคะ มันเริ่มที่จะดีขึ้น
รู้สึกว่าน่า มาบูชาค่ะมาสักการะนะคะ
อยากให้ชีวิตมีความสุขมี อะไรดีๆขึ้นนะคะ
อยากจะให้คนไทยได้รู้จักการอดออม ได้รู้จักการประหยัด
เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลต่อตามความเชื่อของ ญาติโยมทั้งหลาย
สรุปสุดท้ายของการได้เข้าวัดมาสักการะของดีทีเด็ด
หลวงพ่อสีชมพูวันนี้นั่นคือ การได้มีโอกาสดีๆ
มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสีชมพู เพื่อความเป็นสุขในชีวิต
แต่สิ่งที่เหนือไปกว่านั้น คือการได้เข้าวัด
ได้เข้ามาอยู่ในดินแดนสถานที่สำหรับสร้างประโยชน์
นั่นคือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของพุทธศาสนา

ทำความดีและพบหนทางอันเป็นสุขหนทางอันสงบครับ
ถวายร่มนะครับก็เพื่อชีวิตจะได้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขความ ร่มเย็น เป็นสุข

แล้วก็การถวายกระปุกออมสินนะครับ

ไม่ไหวทุกวันนี้โดนแม้กระทั่งเด็กขโมยกระปุกออมสินเจ็บปวดอยู่เนี่ย
เอาไปหยอดเอาไปหยอดให้ท่านเอาไปหยอดที่ท่าน
แต่ช่วงหน้าครับเราจะพาท่านผู้ชมไปชมศิลปะสวยงาม
ที่เกิดจากการแกะสลักต้นตะเคียนขนาดยักษ์พี่

พี่คิดดูเองแล้วกันว่าตะเคียนเนี่ยยี่สิบเมตรเราเข้ามาแกะสลักจะเป็นยังไงช่วงหน้าฮะ